มากันที่พระเอกหนุ่มหน้าตีขวัญใจใครหลายคนอย่างหนุ่มเจมส์มานะคะ
หันมาประเดิมงานภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในชีวิต
ก็เลยถูกจับตามองว่าเจมส์มาเนี่ย
จะขึ้นแท่นพระเอกร้อยล้านได้เหมือนคนอื่นๆหรือ

มาประเดิมผลงานจอเงินเป็นเรื่องแรกนะคะ

ก็ไม่วายถูกจับตามองเรื่องรายได้ของหนังเรื่องนี้
ว่าอาจจะแป๊กตามรอยหนังไทยหลายเรื่อง
ที่จะลงโรงฉายไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า
เพราะโดนพิษกระแสหนังไทยซบเซาค่ะ
พระเอกดังที่มาร่วมงานเปิดตัวรอบสื่อ
ที่เจ้าตัวเนี่ยโคจรมาประกบคู่กับนักแสดงสาว

หนุ่มเจมส์ก็ออกตัวเลยว่าไม่รู้สึกกดดันแต่อย่างใด

และมีความสุขไปกับหนังเรื่องนี้เท่านั้นค่ะ
ส่วนเรื่องรายได้ก็ไม่ได้คาดหวัง
ว่าจะต้องขึ้นแท่นพระเอกร้อยล้าน
แค่เห็นคนไทยหันมาดูหนังไทย
ก็เป็นความสำเร็จที่เจ้าตัวภูมิใจแล้วค่ะ

ประสบความสำเร็จมันเขาเรียกว่า

สำหรับผมก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ

เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการนำเสนอเรื่องราวดี

แบบเป็นการนำเสนออะไรที่แบบให้ดูแล้วมีความสุขนะครับ
ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องถึงขั้นกี่บาทกี่ล้าน
ทั้งหมดนี้มันเป็นมันเป็นผลของทางผู้สร้างหนังมากกว่าครับ
เราก็เป็นนักแสดงเฉยแค่ให้เขาแฮปปี้ก็พอแล้วครับ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้อัปเดตสถานะหัวใจ

ให้กับเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงาน
ส่วนเรื่องสาวก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่ายังไม่รีบ
เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็คงจะเจอคนที่ใช่เองรวมถึงประกาศชัดว่าแมนทั้งแท่งนะจ๊ะแม้ว่าจะโดนจับตา
เรื่องนี้มาโดยตลอดเจมมาเขายืนยันว่าแมนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยรู้สึกว่าให้ให้เป็นธรรมชาติ

ไม่เป็นครับผมก็ยืนยันเหมือนเดิมครับ

แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องแบบ

แล้วแล้วยังไงแล้วก็เกิดมีแล้วมันไม่ใช่